ด้วยไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อนครับทุกผู้ชมครับจากคลิปที่มีรถแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะ
อ่าที่เขาไปมีกรณีปัญหากับรถยนต์ คันสีขาวนี่
แล้วมีกล้องที่หมวกกันน็อกของจักรยานยนต์ที่เขาขี่ตามหลังมาเขาบันทึกไว้ได้ ไม่รู้มีอะไร
ก่อนหน้านี้เอาเป็นว่าจังหวะนี้รถกระจกชักปืนออกมาขู่เลย
นี่นะฮะ ก่อนที่รถยนต์คันสีขาวเขาก็จะ ขับ
อืมฉีกหลบหนีไปนะครับโอ้โหเนี่ยรูปร่างหน้าตาเห็นชัดอะ
ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมล่ะทะเบียนรถของแท็กซี่คันนี้ก็ชัดเจนนะครับ
แหม ปืนเนี่ยหาง่ายกว่าไวไฟอีกครับช่วงนี้ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมาก
แล้วก็ติดแฮชแท็ก บอกว่าเขาเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะเออ
สรุปแล้วเนี่ยเป็นตำรวจนะเราไปตรวจสอบแล้วตามทะเบียนของรถแท็กซี่
ผู้ครอบครองรถแท็กซี่คันนี้เป็นตำรวจจริงนะ แต่คนขับจะใช่คนเดียวกับชื่อผู้ครอบครองหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับตรวจสอบแล้วเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หกสิงหาคมเวลาสี่ทุ่มกว่านะครับ
คนขับรถยนต์สีขาวขับรถออกมาจากซอยข้างสอนอยานาวามุ่งหน้าจะขึ้นสะพานตากสินเพื่อจะไปสาทรนะครับ
จังหวะนั้นคนขับแท็กซี่ก็ขับมาทางตรงแล้วทั้งสองคันจะขึ้นสะพานแล้วขับไล่ตามกันจู่ๆคนขับแท็กซี่ก็ชักปืนออกมาขู่ตามที่เห็นในคลิป
คงจะเกิดการเบียดด้วยการอะไรกันขึ้นสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับแต่คนขับรถเก่งสีขาวเขาก็รีบขับฉีกออกไปเลยนะ
ค่ะแต่เขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอปากคลองศาลนะฮะอ่าแล้วก็มีคลิป อันเนี้ยที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับ
ภูมิกับการสอนอปากคลองศาลบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบแล้วนะครับคนขับรถยนต์คันสีขาวให้การว่า เขา ขับรถเลี้ยวออกมาจากซอยในแนวกระชั้นชิดกับรถแท็กซี่ที่มาทางตรง
มันก็เลยเกิดความไม่พอใจกันขึ้น ก่อนที่เขาจะยอมรับว่าได้ขับรถยนต์ไล่ตามไปต่อว่าคนขับแท็กซี่นะฮะ
แต่คนขับแท็กซี่ กลับข่มขู่อย่างที่เห็นคือชักปืนออกมาจ่อแบบนี้เลยเขาก็เลยรีบขับรถเพื่อจะหนีห่างออกไป
แล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะครับซึ่งตำรวจตรวจสอบตามทะเบียนรถแท็กซี่แล้วก็เรียกตัวโชเฟอร์มาแล้วนะครับ
มีการกล่าวขอโทษกันตกลงยอมความกัน คนขับรถยนต์ที่มากับแฟนสาวก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
เขาไปเจรจากันต่อหน้าตำรวจเรียบร้อยแต่หลังจากนั้นมันมีคลิปถูกเผยแพร่ถูกแชร์ออกมานะครับ
ชาวเน็ตเขาก็ขุดคุยกันต่อว่าเอ้าคนขับแท็กซี่เนี่ยเป็นตำรวจนี่ ค่ะ
ยศร้อยตำรวจรีด้วยอยู่ท้องที่สพกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะเจรจายอมความแล้วจบเท่านี้เนี่ยมันจะได้เหรอ
เพราะเป็นตำรวจแล้วเอาปืนมาขู่อย่างนี้ค่ะนะฮะ
เอาฟังเสียงท่านภูมิกับการสนปากคลองศาลนะครับ
ประสานไปที่ภูมิกับเขาละประสานเขาละเขา แจ้งว่ามีชื่อนี้เป็น
ตำรวจสังกัดเขาจริงแต่ว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
จากพฤติการที่ปรากฏตามสื่อโซเชียลเนี่ยน่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดตาม
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้า
ซึ่งข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ก็มีระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนจะมีข้อหาอื่นใดอีกหรือไม่
ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนได้สอบสวนผู้เสียหาย
แล้วก็ถ้าพบความผิดฐานอื่นเพิ่ม
ก็ต้องดำเนินคดีครบทุกข้อหา
มันชัดเพราะฉะนั้นหลายข้อหามันไม่สามารถเจรจายอมความกันได้แล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไป
ถามให้ที่สพกระทุ่มแบน
ตำรวจรีที่ขับแท็กซี่แล้วก็ชักปืนออกมาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่
สพกระทุ่มแบนเราไปคุยกับผู้กำกับมาให้พันตำรวจเอกภาคภูมิ
ศรีลาพมาศผู้กำกับสภกระทุ่มแบนบอกว่าจากเหตุการณ์
นี้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
นะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาบุคคลขึ้นมา
เป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ผู้ชายที่ขับรถแท็กซี่
ตามที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่าเดี๋ยวให้รอก่อน
รอการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนต้องตรวจสอบว่า
ของคนขับแท็กซี่ที่พกมาเป็นปืนจริงด้วยหรือเปล่า ถ้าพบว่าเป็นการกระทำผิดจริง อืม
ทางวินัยก็ต้องโดนแต่สพกระทุ่มแบนบอกขอเวลาตรวจสอบก่อน
ว่าคนขับแท็กซี่จะเป็นคนเดียวกับเจ้าของรถที่เป็นตำรวจหรือเปล่า
เพราะว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาบอกว่ารถแท็กซี่คัน
นะครับท่านผู้ชมครับที่เป็นสีเขียวเหลือง
หมายเลขทะเบียนหนึ่งมมคควายเจ็ดหนึ่งเจ็ดกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครอบครองกรรมสิทธิ์คือร้อยตำรวจรีวิโรธเทียนทองคำนะฮะ
ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง
ออกโดยขนส่งจังหวัดสมุทรสาคร
ใบอนุญาตจะสิ้นสุดสองธันวาคมสองพันห้าร้อย
แต่ร้อยตำรวจรีวิโรธจะคือคนเดียวกับคนนี้ ที่เปิดกระจก
แล้วก็เอาปืนออกมาขู่ผู้โดยสารรถอีกคันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย

คือเห็นคลิปแค่นี้เขาก็น่าจะบอกได้แล้วนะว่าใช่หรือเปล่า
ต้องไปให้กรรมการสอบเลยว่าว่าตกลงคนนี้คือร้อยมตรีวิโรธหรือเปล่า
และกรรมการยังไม่ได้ตั้งด้วยค่ะเดี๋ยวรอก่อน
ตามพรบรถยนต์นะครับมาตราห้าวงเล็บสิบห้าทับหนึ่งฐานขับรถด้วยความประ
หน้าหวาดเสียวมีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
แล้วก็มาตราห้าสิบเจ็ดฐานแสดงกิริยาไม่สุภาพไม่เหมาะสมมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
นะ อ่านี่ก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าต่อถ้าเป็นตำรวจจริงแล้วจะว่ายังไงกัน